รายกา

รับชมได้ทุกวัย

เวลา๕โมงเย็น

ล้าน ร้องได้

ได้

ให้ล้าน ร้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ

น

และวันนี้นะครับโอ้โห
หอมอบอวนไปด้วยดอกสา
เพราะว่าไม่รักกันอยู่กัน

แนวดอกกุหลาบ เพื่อขอบคุณ แนวดอกกุหลาบ
คุณผู้ชม ขอบคุณคุณผู้ชมที่มีไม
ไทยรัฐแอปพลิเคชันขอบคุณที่กดแชร์กด
ไลค์กดตอบคำถามนะคะ คอมเมนต์ได้หมดเลย
นะครับก็มีสิทธิ์ลุ้นนะครับรับ
ต้มสะสมเอาไว้ลุ้นรับรางวัลกันต่อไป
คุณป่าเคยมีความรักไหมคะรักครั้งแรก
ตอนนั้น โอ้โหรักครั้งแรกตั้งแต่
นะคะรักครั้งแรกตอนนั้นเออตั้ง
แต่กรุงศรียุธยาตอนต้นหรือตอนปลาย
ลายครับตอนนั้นชาวบ้าน เกิด
มาเราก็มีความรักและรักแม่รักคุณพ่อคุณ
แม่โตมาอีกหน่อยก็มารักวัยรุ่นอะไรอย่างนี้
ถ้ารักชาติให้ยืนตรง
แต่ถ้าอยากมีรักให้ยืนโยงให้มายืนข้างพี่
รักกันนะรักกัน

คนเรารักกันครับดีกว่าเกลียดกัน
นะครับโลกเราทุกวันนี้ที่มีเรื่องกันวุ่นวาย
เพราะว่าไม่รักกันอยู่กันแล้วก็ทะเลาะเบาะแว้งกัน
เรามามอบความรักให้กับทุกคนเลยดีกว่า
จากเราสองคนนะคะจะมอบให้กับคุณผู้ชมแล้ว
ล่างค่ะเขาก็มีความรักให้กันนั่งหน้าตาชื่นบานมากเลยนะคะ
คุณสังคุณเปี๊ยกคุณสนุกลุงพลอยคุณฝนและตัวเล็ก
น้องแก้มค่ะ สวัสดีครับ
ตอนนี้ใน
สตูของเราความรักในตลบอบอวนไปหมดเลยนะฮะ
อบอวนไปถึงคุณผู้ชมทางบ้านเลยคนนี้ก็เช่นกันค่ะเขา
เป็นคนมีความรักค่ะคุณป่าเมื่อวานเนี่ย
เขาผ่านเพลงที่เจ็ดไปแล้วด้วยการเปิดตัวช่วยข้าม
ด้านล่างเขาก็มีความรักให้กันนั่งหน้าตาชื่นบานมากเลยนะคะ
ถ้าเขาร้องได้อีกแปดเก้าสิบสามเพลง
เขาจะคว้าเงินล้านไปแล้ววันนี้ ใช่อะดิคะ
ภายในวันนี้ต้องรู้เรื่อง ภายในวันนี้วันนี้แหละจะ
ได้รู้ว่าหมู่หรือจ่าสารวัตรหรือไม่ นั่น
เพราะฉะนั้นอย่าเสียเวลาเลยค่ะ
ต้อนรับผู้ชายที่มีหัวใจแข็งแกร่งเพื่อครอบครัวคุณส
พงศ์ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ร้องได้ให้ล้าน เอาคนดูหายไปไหน ทางนี้ มาถึงก็ตลกกัน
เชียวนะคุณสรพงศ์หรือคุณต๋องหรือคุณ
สรพงษ์ชุดไฟมนุษย์ไฟอะไรก็แล้วแต่ที่จะเรียกกัน
แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ใส่ชุดไฟมาแล้ว
อ๋อมีหน่อยนึง มีนิดเดียวมีนิดเดียว
เอาเปิดไม่ติดด้วย ไม่ติดไม่ติด เอาไม่ติดจริง
อีกแล้ว ขาย ขี้หน้าเขาอีกแล้ว โอ้ ตายแล้วไม่เป็นไร
ถึงจะไม่ติดแต่ก็เท่เพราะว่าวันนี้
แต่งตัวดูจากสีสันคุณป่าค่ะเป็น

ผ่านตลอดผ่านตลอด

ตลอดผ่านตลอดข้างบนนี่เป็นสีชมพู

นะคะ
ตอนนี้นะฮะเราจะบอกนะฮะสถานะ
ของคุณสรพงศ์ตอนนี้คุณสรพงศ์เนี่ยมาถึงเพลงที่แปด

แล้วตอนนี้ตัวช่วยของคุณสรพงศ์นะครับ

ยังเหลือตัวช่วยที่คุณสรพงศ์เลือกได้แค่อันเดียว
พยายามใช้ตัวช่วยให้เกิดประโยชน์กับคุณสรพงศ์มากที่สุด
นะครับถ้าเกิดไม่แน่ใจหรือว่าอะไร

มาถึงเพลงที่แปดนะครับ

อินโทรเพลงที่แปดนะครับ

อินโทรขึ้นมานะฮะสถานการณ์

ทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสคุณสรพงศ์ยิ้มแย้ม
ไม่รู้ว่าจะตีความหมายเป็นแบบไหน ไม่มีการหลบไปทางด้านหลัง
ไปแอบท่องน้องท่องเนื้อถั่วเนื้อไม่มีด้วย
ฟังอินโทรมารู้จักไหม รู้จัก รู้จักครับรู้จัก
เคยร้องไหม ตั้งแต่ไปร้องงานไหนแล้วทีนี้ก็โดนฟ้อง

ฟังไปแล้วนะครับอินโทรเพลงที่แปดนะครับ
ฟังไปแล้วคุณสรพงศ์ตกลงว่าจะเล่นหรือจะหยุดครับ
ตัวบอกว่าไม่มั่นใจเลยไม่ได้ร้องนานแล้วปรึกษากับทางบ้านได้ ไปปรึกษากับเมียไหมไปปรึกษาไหม มั่นใจบ่ ไม่มั่นใจบ่ล่ะ ฮะ มั่นใจพ่อบ่ ตกอยู่
ในสถานการณ์เหมือนเมื่อวานนี้เลยบีบคันหัวใจเหลือเกิน

ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณสรพงศ์เองค่ะทั้งหมดทั้งมวลนะคะ
ความมั่นใจของตัวเองด้วยแล้วจึงตัดสินใจค่ะคุณสรพงศ์
กำลังใจให้ค่ะ รวบรวมความคิด ให้ได้นะครับแล้วตอบผมมาครับตกลงว่าจะเล่นหรือจะหยุดครับ เล่นครับ

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ถ้าเปิดมาได้เพลงเก่งของคุณ

เอาล่ะตอนนี้คำสั่งจากโค้ชที่ใหญ่ที่สุด

ไม่ใช้ครับ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ยาสั่งครับเป็นเมียสั่ง เมียสั่ง

แล้ว แล้วคุณสรพงศ์พอรับคำสั่งจากเมียปุ๊บออกอาการทันทีว่าไม่ใช้ ไม่ใช้
คุณสรพงศ์คะคุณเชื่อไหมคนที่เชื่อเมียส่วนใหญ่เจริญทุกคนค่ะคุณสรพงศ์
คือไม่ใช้เนี่ยแสดงว่ามีการวางแผนงานไว้ว่าเดี๋ยวจะไปใช้ในเพลงที่เก้าหรือเพลงที่สิบ
ใช่ไหมคุณสรพงศ์แสดงว่าคุณมั่นใจสิเพลงนี้แล้วคุณมาหลอกผมว่าคุณไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจเท่าไหร่ครับเพราะว่าไม่ได้ร้องนาน

ขอให้โชคดีกันแล้วกันนะครับลูกผู้ชายหัวใจสู้อย่างคุณสรพงศ์เราเอาใจช่วยนะครับ
อย่ามัวแต่ใจหายใจคว่ำกับผู้ชายคนนี้นะคะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเล่นเกมค่ะ
แล้วสะสมคะแนนกับไทยรัฐทีวีค่ะ
มาดูกันเลยครับเพลงที่แปดนะครับมูลค่าสามแสนบาท
สมาธิพร้อม เพลงพร้อม ร้องได้ให้ล้านเพลงที่แปด
เพลง มาครับ
ขอให้โชคดีนะคะคุณสรพงษ์ขอให้โชคดีนะคะพี่มีสมาธินะคะ
เสียใจเลย ที่เคยอกหัก
เมื่อได้มารู้จัก คนเป็นตาฮักคือเจ้า
อายเคยเสียใจ จนต้อง อาศัยน้ำเมา

หลายคราวก่อนหาเจ้าเจอ

แต่มีน้ำใจ
ให้เกียรติมาเอาใจใส่
ผู้ชายโลโซนาเซอร์

เจ้ายังค้นหาความหล่อเจอ
แผลเจ็บ จากคราวรักเกิ
เธอเอารักแท้เป็นยา
รักที่ผ่านมา เคยคิดว่า
ฟ้าดินใจดำ
แท้จริงคือฟ้าแนะนำ
ให้อายช้ำรอคนใช่กว่า
ที่เที่ยวอกหัก
เพราะอายใจร้อนรักก่อนเวลา
มารู้สึกเริ่มเข้าใจฟ้า
เมื่อถูกสายตาเจ้าคอย take care.
ยังไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่เขาร้องได้และ
จบพร้อมกับรอยยิ้ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม

แต่ว่าเลือดศิลปินนั้นแรงนะครับ
ยังคงสำเนียงการร้องลูกคอ
เขาเรียกว่าเข้าไปถึงลึกซึ้งในธรรมนองเพลง
คือร้องแบบว่าชิลแต่ว่าสังเกต

เอาละครับตอนนี้ก็ทำหน้าที่ของพ่อไปอย่างเต็มที่แล้ว
สำหรับเพลงที่แปดมูลค่าสามแสนบาทนี้นะครับ
ถ้าร้องได้คุณสรพงศ์ จะได้สามแสนบาททันที
แล้วก้าวไปสู่เพลงที่เก้า ห้าแสนบาทต่อไป
เลือกที่จะหยุดหรือจะร้องต่อก็ได้
แต่ถ้าผิดแม้แต่คำเดียวกลับบ้านมือเปล่าทันที

มาดูกันเลยครับร้องได้ให้ล้านของเราวันนี้เพลงที่แปด
มูลค่าสามแสนบาท
คุณสรพงศ์ร้อง ได้หรือร้องผิดครับ
คุณแม่คุณแม่ขึ้นเลยค่ะ ได้ปะ ได้ปะ ได้ปะ เออ

ถ้าร้องได้รับสามแสน
แต่ถ้าร้องผิดไม่เหลืออะไรเลยนะคะ
เพลงที่แปด มูลค่าสามแสนบาท
คุณสรพงศ์

ได้ได้

ร้องได้ให้ล้าน

ร้องได้
ให้ล้าน
คุณสมพงษ์รับแล้วค่ะสามแสน บอกรักคุณภรรยาให้ฟังนิดนึง

ห้าแสนบาท คุณสรพงษ์ ร้อง